สภาผู้แทนราษดรจะมีการเปิดอภิปรายทั่วไป

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีการเปิดอภิปรายนี่แหละ
โดยบอกว่าประเด็นเรื่องคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญเนี่ย

แต่จะไม่ได้ชี้แจงถึงแหล่งที่มางบประมาณในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะ
พร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมไม่ตื่นเต้นอะไรหรอกผ่านเวลาพวกนั้นมาหมดแล้ว
ไปฟังเสียงนายกหน่อยดีกว่า
ดำเนินการได้ผมก็จะไปตอบเขาไปรับฟังความคิดเห็นเป็นประโยชน์ของเขานะครับ
เกินขั้นตอนที่ผมจะตื่นเต้นทุกเรื่องแล้ว ส่วนเจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ประชุมเตรียมความพร้อมเหมือนกันในเรื่องการอภิปรายนะคะ
มีการปรับลดจำนวนผู้อภิปรายเหลือแค่สิบห้าคน

ที่การพักอนาคตใหม่พลตำรวจเอก
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
และนายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
จะเป็นผู้อภิปรายหลัก

เรื่องประเด็นถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนนี่แหละค่ะ

พี่เต้พระรามเจ็ดอีกสิบนาที
ประเด็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่ไม่ชี้แจงแหล่งที่มางบประมาณ
ก็จะนำทีมโดยนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วจากพรรคเพื่อไทยนะคะ

เรื่องแรกก็คือเรื่องของการถวายสัตว์ไม่ครบของนายกรัฐมนตรี
เรื่องที่สองก็น่าจะเป็นแหล่งที่มาของงบประมาณ
บอกว่าไม่มีแหล่งที่มาของเงินบอกกล่าวในการแถลงนโยบายนะครับ

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

และดูท่าว่าจะยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ถ้าหากว่าถูกพาดพิงในทุกประเด็น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องให้เสร็จภายในเที่ยงคืนวันนี้

เขาอาจจะแบ่งเวลาเป็นสิบต่อสี่หรือเปล่าคุณ

ส่วนสี่เป็นหน้าที่ของนายก
แล้วก็ทางคอรมอลหรือใครที่จะขึ้นชี้แจงนะฮะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันปิดประชุมสมัยสามัญด้วยนะคะ